วิญญาณสาวขับแกรปสิงร่างญาติ

ติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว

กัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

อย่าลืมนะฮะส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกัน
เกี่ยวกับประเด็นข่าวต่างที่เราเนี่ยเตรียมที่

โดยเฉพาะวันนี้มีเรื่องลี้ลับ

เขาไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตญาติญาตินะครับ
ก็ตอนแรกคิดว่าสาวคนนี้ที่ขับแกรปเนี่ยอาจจะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุที่เกิดจากตัวเธอเอง

แต่สุดท้ายครับในช่วงของการเชิญดวงวิญญาณ
แล้วก็สวดศพปรากฏว่าวิญญาณมาเข้าร่างญาติแล้วก็ได้บอกบางสิ่งบางอย่างครับ

มันด่ามาถนนแล้ว

บ้านไหน
เรียนงานอยู่น้ำกันบ่
ผู้ชาย กันผู้ชายสอง

อ้าวเนี่ยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้

มาเข้าสิงร่างเพื่อบอกบางสิ่งบางอย่างนะครับ

มาร่วมงานนี้ครับในงานสวดอภิษฐรรม

ซึ่งเป็นอาของคุณดาคุณดาคือคนที่

อาของคุณดาเนี่ย ถูกวิญญาณเข้าสิงร่างแล้วก็พูด
พูดนู่นพูดนี่พูดนั่นตามที่ได้ยินนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งหลายคนในงานนั้นเขาเชื่อว่าคุณดาผู้เสียชีวิตมาเข้าสิงร่างอา
เพื่อจะสื่อสารไปถึงครอบครัวว่าตัวเธอไม่ได้ประสบอุบัติเหตุ
รถล้มเองจนเสียชีวิตมันอาจจะเกิดจากเหตุอื่น
แล้วที่เธอบอกมีรถสีดำสีดำมาทำหนูเนี่ยนะคะ
เอาทีมข่าวเราเห็นคลิปนี้แล้วค่ะติดต่อไปพูดคุยกับน้องชายของผู้เสียชีวิต
เธอก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าพี่สาวเนี่ยชื่อวิชุดา
ก็คือคุณดาเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดปีเลิกงานจากการขับแกรปช่วงกลางดึก
หลังจากนั้นค่ะได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่
บอกว่าพี่สาวเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
บนถนนสายอุบลศรีสะเกดที่อำเภอวรินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ตอนแรกครอบครัวที่รับโทรศัพท์คิดว่ารถจักรยานยนต์ล้มเอง
จนเสียชีวิตไม่มีคู่กรณีค่ะ ตอนแรกคิดแบบนั้นนะครับ
จนกระทั่งถึงวันที่ครอบครัวเนี่ยไปทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณพี่สาว
จากที่เกิดเหตุเนี่ยก็ปรากฏว่าอาเนี่ยคนที่
คนเดียวกันเลยกับที่ใส่เสื้อเหลืองในตอนที่เราให้ดูคลิปแรก
อาการแบบนี้ครับกรีดร้องโวยวายพร้อมกับพูดว่าหนูไม่ได้อยากตาย
มันทำให้หนูตายช่วยหนูด้วย เอาไปลอ้ งฟังเสียงดูครับโอ ค่ะ

ทางครอบครัวได้เบาะแสมาจากคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเส้นทางนั้น
เขาบอกแบบนี้นะบอกว่าคืนวันเกิดเหตุขับรถสวนทางมาพอดี
เห็นรถเก๋งสีดำจอดอยู่ข้างร่างของคุณดาผู้เสียชีวิต
ครอบครัวก็เลยเอ๊ะหรือมันจะจริง
เริ่มแล้วค่ะเริ่มติดใจสาเหตุการเสียชีวิตว่า
อาจจะไม่ได้ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตเอง
เอออะตัวน้องชายของผู้เสียชีวิตนะครับ
ยังโพสต์เฟซบุ๊กตามหาเบาะแสด้วยนะ
หากใครที่สัญจรผ่านไปผ่านมาบริเวณถนนสายสองสองหกอุบลศรีสะเกด
บ้านท่าเจริญตำบลท่าลาดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ในช่วงเวลาสักเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งของคืนวันเสาร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วมีภาพจากกล้องหน้ารถรบกวนส่งมาเป็นหลักฐานให้หน่อย
หรือจะส่งไปที่ทางคุณตำรวจก็คือสภห้วยขยุงนั่นเองนะครับ
เพราะว่าถ้าหากมีคู่กรณีจริงเขาก็อยากจะให้มารับผิดชอบกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับ
ก็ถือว่าถ้าได้หลักฐานมันก็จะเป็นการพิสูจน์ด้วยนะคะ
ให้ครอบครัวเนี่ยทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงเนาะ

เอาไปที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะไปดูแก๊งรุ่นใหญ่เอาวัยกลางคนแล้วนะ
มากันสี่คนค่ะมารุมกลุ่มวัยรุ่น
ทีนี้สาเหตุเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ว่ามีคลิปนะคะช่วงที่เขาถูกรุมทำร้ายค่ะ
โอ้โห นี่ ครับ เนี่ยเนี่ย มาเป็นกลุ่มเลยนะ วัยกลางคนค่ะมารุมทำร้ายเด็กหนุ่ม
แล้วมากันประมาณสองถึงสามคนเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีข้อความมีปัญหาแต่ใช้กำลังรุมเด็กที่ผิดปกติ
คือหมายถึงว่าหนึ่งในกลุ่มที่เด็กถูกรุมมีเด็กลักษณะผิดปกติอะค่ะ
ผิดปกติทางสมองนะคะเขาบอกว่ามันจะได้เหรอ
เอือมระอากับพฤติกรรมกลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มนี้เป็นนักเลงเจ้าถิ่น
เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบให้หน่อยแล้วเขาบอกพิกัดด้วยนะ

ก็ไปเจอกับนางสมหวังอาจสมดีอายุหกสิบปี
เธอเนี่ยนะครับเป็นแม่ของนายนัทภูมิอายุสิบห้าปีเด็กหนุ่มที่ถูกรุมทำร้ายในคลิป
แล้วก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุลูกชายคนที่ถูกทำร้ายก็คือณัฐภูมิเนี่ยเป็นเด็กสมาธิสั้น มีบัตรคนไข้ยืนยันว่ากำลังรักษาอยู่
และที่สำคัญไปกว่านั้นตัวเด็กคนนี้นัทภูมิเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยแค่ตามเพื่อนไปเท่านั้น
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุมีกันสี่คน คือกลุ่มสามพี่น้องอันอูดโอ ค่ะ อ่า
แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงที่ชื่อว่านายเค เป็นคนในชุมชนเดียวกันนั่นแหละ อ่า ค่ะ
คือคุณแม่เขาบอกแบบนี้ว่าถ้ามีปัญหาไม่พอใจอะไรเนี่ย
เป็นผู้ใหญ่ด้วยน่าจะคุยกันดีไม่ใช่มาทำร้ายร่างกายลูกชายของเธอจนน่วมไปทั้งตัวแบบนี้ครับ
อ่าทีนี้นะคะไปถามนายนิติภูมิปฏิสนธิค่ะอายุสิบห้าปี
เป็นเพื่อนของน้องนัทพลที่บอกว่าเป็นเด็กสมาธิสั้นเนี่ยนะคะ
นับจากนี้ไปเราขอเรียกว่าน้องโอเล่แล้วกันนะคะเรียกง่าย
เพื่อนของน้องโอเล่บอกว่า
ผมเนี่ยไปเคยมีปัญหากับลูกหลานของกลุ่มสี่คนที่เขามารุมตีผมเนี่ย
ลักษณะไปโพสต์ยั่วยุทางเฟซบุ๊กท้าทายกัน
จนกระทั่งลูกชายของในเคหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุไปบอกพ่อว่า
เขาถูกไล่ฟันทั้งที่เขาบอกว่าผมไม่เคยไปทำอะไรแบบนั้น
แล้วไปเจอกับกลุ่มผู้ใหญ่นี้ที่ไหนล่ะลูก
ไปเจอกันที่ตลาดและช่วงนั้นโอเล่ไปด้วยก็เลยถูกรุมแบบนี้ค่ะ
นี่แหละครับก็โอเล่ครับน้องที่ถูกทำร้ายนะครับก็เล่าว่า
วันเกิดเหตุผมตามเพื่อนไปแล้วไปยืนข้าง
ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไร เลย ไม่มีทั้ง ยั่ว ยุไม่ได้ ไปทะเลาะอะไรด้วยถูกครับแต่ผมผมไม่ ได้อะไรมาแค่ ดังอย่าง เดียวพี่ ผมตาม
แต่กลุ่มผู้ใหญ่ที่รู้จักกันเนี่ยคุ้นเคยกันเนี่ยรวมสี่คนเนี่ย
เขาเข้ามาถามถามโอเล่ว่าเอาด้วยไหม เอาเอาเอาด้วยไหมเอาด้วยไหมอ่า
พอสิ้นเสียงคำถามเท่านั้นแหละครับ เดินเข้ามาล็อก คอ รุมต่อยกระทืบ จนเจ็บระบม ไป ทั้ง ตัวครับ เขาก็บอก เออ เอามือ ไม้สั่น เอาไว้เมื่อ วานลุกขึ้นมาจะคุยเฉย ว่า จะไม่ ทำอะไร
เอาไปถามน้องแม่แม่ของน้องโอเล่กันบ้างนะคะแม่บอกว่าหลังเกิดเหตุลูกชายไม่ได้พูดอะไรมาก
บอกแค่ว่าแม่ผมเจ็บไปทั้งตัวเลยจนกระทั่งแม่มาเห็นคลิปด้วยตัวเองค่ะ
แม่บอกว่าโอ้โหคุณนักข่าวจะช็อกสงสารลูกถูกทำร้ายหนักมาก
กลัวลูกจะช้ำในจนตายอะค่ะหลังจากนี้ก็กลัวว่าตัวเองกับลูกจะไม่ปลอดภัย
เพราะคุณแม่ยืนยันนะสี่คนนี้เขาเป็นขาใหญ่คุมพื้นที่อยู่
นี่ไงนี่ไงอ้าวทีมข่าวของเรานะครับเพื่อให้ได้ความอีกฝั่งอะเนาะ
พยายามติดต่อทางอีกฝั่งหนึ่งแต่ก็ติดต่อได้เพียงแค่แม่ของนายเค
หนึ่งในผู้ก่อเหตุนั่นแหละเขาก็บอกว่าคือตัวแม่นะเขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยไม่ได้เจอกับลูกหลาน
แล้วก็ไม่ได้เจอกับนายเคมานานแล้วเพราะแยกครอบครัวกันออกไปแต่พอได้ยินข่าวก็ตกใจเหมือนกัน
ตัวคุณแม่ของนายเคเนี่ยคนที่เขาก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเป็นโรคหัวใจด้วยนะ
เพื่อนบ้านคงไม่กล้ามาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกลัวเขาเนี่ยจะสะเทือนใจและเป็นโรคหัวใจด้วย
กลัวจะเป็นลมช็อกไปทำไงอะใช่ไหมล่ะ ส่วนภรรยาของนายอ้น หนึ่งในผู้ก่อเหตุ
ไปถามภรรยาเขานะ เขาก็บอกว่าไอ้เรื่องที่มีข่าวว่ากลุ่มสามพี่น้องว่าไงคะ
เป็นนักลงนักเลงเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่มันไม่จริงมันไม่ใช่ส่วนวันเกิดเหตุนายอ้น
อันนี้เมียเขาบอกนะบอกว่านายอ้นเนี่ยพยายามเข้าไปห้ามไม่ได้ไปทำร้าย
ไม่ได้ไปช่วยรุม อืมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะในคลิปมันเป็นลักษณะแบบชวนให้คิดแบบนั้น ค่ะ
อ้าวทีนี้ตำรวจสพธัญบุรีบอกว่าเดี๋ยวจะนัดสอบปากคำน้องโอเล่นะคะ
พร้อมกับสหวิชาชีพส่วนผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนตำรวจรู้ตัวหมดแล้ว
ชื่ออ้นอู๊ดโอแล้วก็เคเนี่ยนะคะ
แจ้งความด้วยค่ะแล้วก็จะส่งฟ้องวันจันนี้แล้วนะคะ
ข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจค่ะ
อืม มาที่จังหวัดสมุทรปราการกันบ้างนะครับมีเหตุกลุ่มนักเรียนช่างครับ
ยกพวกนะฮะไปใช้ก้อนหินเนี่ยทำร้ายก็คือทำลายนี่แหละ
หวังว่าทำร้ายตอนแรกแต่ว่าไปทำลายข้าวของของประชาชนได้รับความเสียหาย

นี่เป็นคลิปนาทีเกิดเหตุนะครับกลุ่มวัยรุ่นนักเรียนช่างโรงเรียนแห่งหนึ่ง
พากันบุกไปถล่มบ้านของคู่อริที่อยู่ภายในหมู่บ้านพฤกษาสิบห้า
ตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการก็ตะโกนด่าบอกว่าท้าทายคนข้างใน
ออกมาสิออกมาสิแน่จริงแน่จริงออกมาลักษณะแบบนี้เราใช้สีสเปรย์สีแดง
พ่นข้อความหยาบคายเอาไว้ด้วยก่อนที่ทั้งหมดจะใช้ก้อนหินขนาดใหญ่คว่างปลาเข้าไปในบ้าน
คือทำลายข้าวของเสียหายอีกต่างหากเขาบอกว่าประตูรั้วเนี่ยได้รับความเสียหาย
รวมถึงรถเก๋งอีกสองคัน โอ้ยเอาทีนี้ทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ
ก็จะต้องไปถามคนที่อยู่ในบ้านนั่นดิคนที่อยู่ในบ้านชื่อว่าคุณชาว
กุญชรศรีอายุห้าสิบสามปีค่ะเขาบอกว่าช่วงนั้นอยู่ในบ้านแหละ
แต่ก็ต้องแอบนอกจากจะแอบไม่ให้คนที่มาทำลายข้าวของหน้าบ้านเห็นแล้ว
ต้องเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายเอาไว้ด้วยนะ
ตอนนี้ก็ไปแจ้งความแล้วนะคะที่สพบางปูเอาเล่าย้อนนิดนึงนะคะ
เขาบอกก่อนเกิดเหตุน่ะดูทีวีอยู่ในบ้าน
ลูกชายอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยเรียนวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งออกไปบ้านเพื่อน
และช่วงเวลานี้แหละกลุ่มวัยรุ่นอืม
ขี่รถจักรยานยนต์กันมามาห้าคนค่ะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบสามไม่ใส่อีกสอง
ยืนอยู่หน้าบ้านตะโกนเรียกลูกชายและท้าทายให้ออกมาเจอกัน
พอไม่ออกไปยกถังขยะหน้าบ้านเลยครับทุ่มลงพื้นตุ้ม
แล้วก็ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายค่ะครับหลังจากนั้นคว่างปลาก้อนหินใส่บ้านเลย
แล้วก็หนีไปอะค่ะ อ่าเพื่อให้ได้ความกระจ่างนะครับทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ครับไปยังบ้านที่เกิดเหตุนะครับโดยครั้งนี้พอเราไปถึงที่นั่นแล้วเนี่ย
ก็พบเพียงก้อนอิดที่กลุ่มวัยรุ่นใช้ก่อเหตุรวมถึงจุดที่ใช้ สีสเปรย์
พ่นลงบนพื้นถนนนะฮะเนี่ยมีข้อความอะไรพวกนี้อยู่นะครับ
ส่วนตัวนายตูนแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยมาอยู่บ้านเนื่องจากออกไปทำงาน
เนาะค่ะก็เลยต้องสอบถามเพื่อนบ้านไงคุณสุภาษา ในเพื่อนบ้านภายในซอยที่เกิดเหตุ
บอกว่าปกตินะซอยเนี้ยหลังสองทุ่มเงียบกันหมดแล้วแต่กลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มนี้ที่มาวันนั้นมากันสามสี่คันได้ยินเสียงเหมือนกัน
แต่ไม่กล้าออกมากลัวจะถูกลุกหลงค่ะ โอ้ แต่ที่เหลือผมไม่รู้เรื่องเลย คือ
ผมนั่งกินข้าวอยู่นะแล้วเสร็จแล้วได้ยินเสียงเหมือนเสียงปืนเลยแหละ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงปืน กี่ครั้งนะครับ ครั้งเดียว ครั้งเดียว
แล้วที่เหลือพอเสียงปืนเสร็จผมก็กรูมากันเป็นแถวเลยแต่ผมไม่กล้าออกมา
อ้าวก่อเหตุแล้วถึงแม้จะหนีไปได้แต่ทางตำรวจยืนยันแบบนี้นะครับว่า
เข้ามาตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้านและเส้นทางใกล้หมู่บ้าน
แน่นอนฮะก็จะเห็นเส้นทางหมดและจะรู้ว่าใครเข้าใครออกบ้าง
ใช่ค่ะ และตอนนี้ทางตำรวจก็รู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุแล้ว
แล้วก็เตรียมเรียกตัวมาสอบปากคำพร้อมกับใคร ผู้ปกครอง
โอ้ยตายเดือดร้อนพ่อแม่ นั่นแหละครับ วัยรุ่นเลือดร้อนฮะ
สุดท้ายมันไม่ได้เดือดร้อนใครหรอกครับเดือดร้อนพ่อแม่นั่นแหละครับ
ก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลเนอะ ค่ะเอาส่วนเรื่องต่อไปนะคะ
เป็นเรื่องความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะในหอพักแห่งหนึ่งก็คือหมู่บ้านเอื้ออาทร
กลุ่มผู้ชายเขาตั้งวงดื่มเหล้ากันที่ด้านล่างครับ
และหลังจากนั้นมีคนสาดน้ำตาใส่เขาก็ต้องตามหาสิ
ใครสาดน้ำปลาใส่วงเล่าเขานะคะหาไปหามาเขาบอกว่าต้องเป็นนายคนนี้แน่เลยเพราะเคยด่าเขา
เอาตามขึ้นไปถามถึงห้องเลยค่ะ ถามมันไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ข้อไหนอะ ถามได้แต่พี่มาโวยวาย มันมันไม่ใช่แค่พี่เคาะ
ก็ไม่ใช่ละ กวนหนูแล้ว เพราะว่าหนูยังไม่ได้ทำอะไรให้พี่เลย อะงง น้ำปลาอะไรอะ เนี่ยน้ำปลา เนี่ย เอามาให้ดูเนี่ยอะ อ่าน้ำปลาอะไร อะไร อะน้ำปลา อะมีสองอย่างอะ อะ อะดมเลย เนี่ย สองขวด อะแล้วพี่พี่ว่าพวกพี่ว่าทำอะไรอะ เพิ่งอาบน้ำเนี่ยเอา จะออกมาทำไม ผมเพิ่งไปวัดมาเนี่ย มาเนี่ย อ้าวน้ำปลาน้ำปลาอะไร ยี่ห้ออะไรเงี้ยเหรอ เออ เออ
คือเขากำลังตรวจสอบกันว่าคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยสาดน้ำปลาใส่ลงไปในวงเล่าพี่เสื้อดำนี่จริงหรือเปล่า
กำลังจะหาว่าใครคนทำก็เลยมาเคาะประตูกันแบบนี้
นี่แหละค่ะคนที่ถ่ายคลิปนะคะเป็นคนที่ถูกกล่าวหาชื่อว่าคุณสุทธ
วัดขันคำเขาเล่าให้ฟังกลับมาจากวัดอาบน้ำไม่นาน
เนี่ยกลุ่มเสื้อดำเนี่ยเสื้อน้ำเงินเนี่ยที่ตั้งวงนั่งดื่มเหล้าอยู่ข้างล่าง
ขึ้นมาหาเลยขึ้นมาเคาะประตูถามเลยค่ะ
ครับเอ้าก็มาถามนั่นแหละครับว่าสาดน้ำปลาโยนน้ำปลาลงไปข้างล่างหรือเปล่า
ตรงที่พวกเขานั่งดื่มกันนั่นแหละซึ่งตัวเขาเองก็บอกว่าไม่ได้ทำ
พร้อมก็บอกว่าเอาพี่พี่ที่จะมากล่าวหากันแบบนี้พี่ต้องมีหลักฐานด้วยนะ
ส่วนทางฝั่งของชายเสื้อน้ำเงินก็พูดแล้วอารมณ์แบบก็มีอารมณ์โมโหนะนะ
ผมว่านะก็เข้ามาถามว่าสงสัยจะถามเนี่ยไม่ได้เลยไง
ใช่ใช่บอกไว้แบบนี้แล้วกันจะได้อยู่ด้วยกันแบบผาสุกนะ
อ้าวนอกจากนี้คนถ่ายคลิปเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ

ตัวเขาเองก็เคยไปเตือนนะบอกเบาหน่อยเบาหน่อย
แต่ถูกด่ากลับว่าทำตัวมีปัญหาเอาฟังเสียงค่ะ
เดินขึ้นมามาเคาะห้องป๊อก
ป๊อกผมก็ถามว่าใครก็ไม่ตอบ
แล้วทีนี้ผมก็เลยเปิดประตูประตูมีสองชั้น

มึงปลาขวดน้ำปลาอะไรไม่รู้ใส่กูเหรอ
ก็แบบโวยวายครับไม่เคยรู้จักครับ
แต่ว่าเคยบอกเขานานมาแล้วครับประมาณสามเดือนแล้วครับ
บอกเขากินเหล้าไปประมาณสี่ห้าทุ่มนะครับบอกเขาว่าเสียงดังอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วเขาก็ไม่พอใจตอนนั้นก็ขึ้นมารอบหนึ่งครับ
ตอนนั้นก็ขึ้นมาแต่อันนั้นผมบอกจริง
ผมบอกเขาให้เบาเสียงหน่อย
เรื่องนี้ก็ต้องไปถามนิติบุคคลเนอะ
คนกลางน่าจะให้ข้อมูลได้ดีนะ
นิติบุคคลบอกว่ายังไม่ได้รับเรื่องนะ
ใครร้องเรียนเกี่ยวกับใครสาดน้ำปลาใส่ใครอะไรขึ้นมา
แต่เอาอย่างนี้ละกันต้นเรื่องมันมาจากโต๊ะหินอ่อนตัวนี้
เพราะฉะนั้นทำไงดี เอามันออกไปค่ะ

เห็นไหมคะอยู่แล้วไหมไปแล้ว

โต๊ะหินอ่อนเนี่ยเอามากินเหล้าก็ดีนักเอาโต๊ะหินอ่อนออกไปเลย
จะได้ไม่ต้องมีคนกินเหล้าแล้วต้องเสียงดังไงคะ

เดี๋ยวดูจะดูซิว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้ไหมจะบอกไว้ก่อน
เพื่อนบ้านกันถ้าอยู่ด้วยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน

ช่วงหน้าครับพาไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
รถคันนี้เขาบอกว่าอยู่ด้วยไม่ได้แล้ว
ทำไมถึงต้องปล่อยรถคันนี้ออกไป
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว เร็วมาเร็ว
นี่มาดูเรื่องราวสยองขวัญเขาว่าอย่างนั้น

เรื่องของรถมือสองสยองขวัญ

ไปซื้อรถมือสองมาแล้วเจอเรื่องสยองขวัญเข้าสุดท้ายโอ้ย
ไม่เอาแล้วให้วัดเลย เออไม่ต้องอยู่แล้วเนอะ
นี่ครับนายธนวัฒน์คำวรัฐนะครับหรือว่าบอลอายุยี่สิบเก้าปี
เขาโพสต์เอาไว้เลยครับบอกว่าผมอยากจะเอารถเก่งคันนี้ถวายวัด
ขอเลยนะเอาเป็นวัดที่ขาดแคลนก็ได้
เอาไปใช้จะได้ไปใช้เลย
ผมนะไม่ไหวกับคันนี้แล้วแล้วผมคาดว่าคันนี้น่าจะน่าจะตายมาแล้ว
สองศพเขาว่าอย่างนั้นเขาบอกว่าใช้ต่อไม่ไหวแล้วจริงครับ
คุณสุพัสราครับแถมโดนผีหลอกด้วย โอ้ตายแล้ว
เอาทีมข่าวของเรานะคะได้ยินแบบนี้ต้องไปคุยกับเขานะ
คุณบอลคุณบอลเรื่องจริงไหมเอาอย่างแรกจริงสิครับ
และเนี่ยจริงที่สองคือผมตั้งใจจะบริจาคให้วัด
จริงที่สามมันหลอนจริงครับผมเจอเข้ากับตัวเอง
คือรถคันนี้ไปซื้อมาจากเต็นท์แล้วมันเป็นมือหกแล้วเขาดูทะเบียนไง

แล้วคนขายบอกว่าพี่ชนหนักนะผมขายเอาไปเลยแปดหมื่น
คุณมันบอกดีเลยเดี๋ยวซื้อมาให้ลูกน้อง
เอาไปส่งเนื้อทุเรียนให้กับลูกค้าก็เลยซื้อมาค่ะ
เอางี้มีอยู่วันหนึ่งคุณบอลเนี่ยเอารถคันนี้ออกไปตอนตีหนึ่ง

ระหว่างที่รอผ้ากำลังซักอยู่ครับ
โอ้โห ตามกราฟิกนี้เลยเขาบอกว่า
เจอเรื่องสยองขวัญได้ยินเสียงชายแก่ถอนหายใจดังเฮ้อ เฮ้อ แล้วจากนั้น
เฮอออหึอออหึอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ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

พื้นไปแฉดแฉดแฉดแฉดอย่างเงี้ยครับแล้วแล้วก็หายไปเลยครับ เอาสรุปรถคันนี้ไม่อยู่กับคุณบอลแล้วนะคะไปแล้วนะคะ
แล้วมีวัดมารับไปรับน้องไปดูเรียบร้อยบอกว่าไปอยู่กับผู้ทรงศีลดีกว่า
วิญญาณข้างในจะได้ไม่ออกมาค่ะ คุณสุภัสราคุณบอกว่ารับน้องไปแล้ว
แล้วค่ะ อ้าวงั้นพูดถึงน้องไปดูความน่ารักของน้องๆหนูๆติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าว
สบัดข่าวเด็กสุภาษณ์ไปดูคุณลูกเด็กน้อยคนนี้ครับ
แหมเรียกได้ว่าซื่อสัตว์กับคุณแม่จริงเห็นคุณพ่อทำอะไรบางอย่างต้องรีบเข้าไปเตือน
ก็แมน อย่ายุ่งตา ก็แม่นั้น ด้วย

สรุปสุดท้ายพ่อบอกแปะโป้

ฟังให้ดีวันนี้พลาดไม่ได้นะครับ

รสจัดหนักจัดเต็มกันไปเลย

รายการคู่กัดสะบัดข่าวโดยเฉพาะครับ

ลดเหลือเพียงแปดร้อยแปดสิบแปดบาท

เพื่อขอโค้ดส่วนลดตอนนี้ได้เลย

แน่นอนว่าจัดมาเพื่อคุณผู้ชมรายการ
คู่กัดสะบัดข่าวทางไทยรัฐทีวีนะครับ

หรือภายในสี่สิบแปดชั่วโมง
ก่อนเวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ของวันที่สิบเก้าธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ
โปรดีแบบนี้ต้องไม่พลาดนะคะ

มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยว

ถ่ายรูปให้หน่อยสิคะ โอ้ต้องถ่ายรูป
จัดให้แต่เรื่องของเรื่องการถ่ายรูปครั้งนี้

เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

จะมีความสามารถพิเศษมีเซนต์
ในการรู้ว่าคุณแฟนคุณสามีกำลังคิดอะไรอยู่
แน่นอนค่ะพวกเราเนี่ยมีแสนรู้แหละคุณคิดอะไร
จริงสิงั้นคุณช่วยดูนี่หน่อยดูซิว่าเขารู้ทันกันได้ยังไงครับเนี่ย

ไหนไหน จ๋า มามามามา ถ่ายรูปให้หน่อย
พี่บี โอกาสมาถึงนะพี่ อืม โอกาสอะไรมัด

มันเป็นสิ่งที่เราควรต้องทำให้เขาอยู่แล้ว

เป็นหน้าที่ที่ชายอย่างเราพร้อมจะทำให้
แต่ในช่วงของการถ่ายรูปเนี่ยเอ๊ะเหมือนคิดอะไรบางอย่างได้
ฝ่ายหญิงก็คิดอะไรได้เช่นเดียวกัน
ทำไมถึงให้ถอยไปเรื่อย และข้างหลังมันเป็นหุบเหวขนาดนั้น นั่นสิ

โอ้โหชีวิตนี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ

จริงคู่นี้เขารักกันจะตายแล้วเขาเป็น

อุ๊ย